มาดูคู่รักที่หลายคนนั้นอิจฉาจังเลยนะคะ
พูดถึงแดนวรเวทแล้วก็แพตตี้อังสุมาริน
คู่นี้คบกันมาตั้งนานแล้วนะคะ
นานแปดปีดิฉันตกใจเลยโอ้โหแปดปีเลยเหรอ
แต่คือหน้าทั้งคู่ไม่มีใครแก่ขึ้นเลย

ยังดูแบ๊วใสกันอยู่เหมือนเพิ่งคบกันวันแรก

คือก่อนหน้านี้นะแพตตี้เขาก็มีวางแพลนนะคะ

แต่ว่าด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ
ก็ยังไม่สะดวกแล้วก็คือต้องพับแพลนไปก่อนค่ะ
ทั้งคู่ก็เลยหันมาขยันทำงานปั๊มเงิน

ก็เลยอดคิดไม่ได้นะคะว่าการที่เร่งหาเงินแบบนี้

งานนี้ค่ะทั้งคู่บอกเลยว่ายังไม่รีบนะคะ
ขอตั้งใจทำงานไปเรื่อยก่อนค่ะ

เขาก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ด้วยแบบมีพี่สาวมีพี่ต้องสามคน

หนูก็หนูก็ชิลค่ะก็
ถือว่าแบบทุกวันนี้เราก็ยังทำงานอยู่

คือถ้าเราไปเราก็ไปสั้นอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้ไปนานนะคะ
ใช่แต่ไม่ต้องเก็บเยอะหรอกมัน

แต่แดนก็บอกว่าสมน้ำสมเนื้อนั่นแหละนะ